ก็เป็นรายการท็อกโชว์แนวเปิดใจแขกรับเชิญปังนะจ๊ะ
สาเหตุที่ตั้มโดมเขาเปลี่ยนแนวมาทำรายการแบบนี้
เพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้เขาทำรายการคู่กันนี่แหละ
แต่มันมีกระแสแบบทัวร์ลงไม่ไหวแล้ว
จะเกิดดราม่าทำคลิปแกล้งคริสพีรวัตรมาก่อนนะ
หลายคนก็บอกว่าอย่าไปเล่นกับความรู้สึกคนนะ
เอาคนกันเองก่อนมาเปิดใจทั้งน้ำตาค่ะ
เรื่องโดนบูลลี่รูปร่างจนไม่สามารถกลับมาทำงาน

จะเป็นยังไงไปฟังหนุ่มโดมเล่าให้ฟังหน่อยจ้า ตั้มทำรายการ YouTube ที่แบบแกล้งชาวบ้าน
แล้วมันไม่ work เพราะว่า มัน มันทัวร์ลง ผมเลยรู้สึกว่าเออคนน่ะเห็นตั้มกับผมอะสนุกสนุกตลกตลกอะก็เลยเกิดมาชื่อรายการดีทอจะเห็นได้ว่ารายการอะมีแต่คนร้องไห้ พี่แก้ไล่นะพี่แก้มแล้วนะพี่ซันนี้พี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยครับเออล่าสุดก็คือพี่ฮันก็คุยคุยคุยไปแล้วก็เพิ่งไปรู้ว่า
จริงแล้วชีวิตเขามันในช่วงหลังแบบนี้
เขาเจออะไรที่มันเยอะแล้วก็หนักมากๆสำหรับ
เออก็เป็นกำลังใจกันนะคุณผู้ชมนะแล้วไหนนะพี่แจ๊คไป

ได้ข่าวว่าคุณมั่นหน้ามั่นใจห้อยหลวงปู่มั่นไปเหรอเห็นบอกว่าจะไปเป็นเด็กฝึกหัดของค่าย

ชั่นหน่อยครับ ขอลองเต้นให้ดูหน่อยครับ โอเค โอเค หุยเด็กเต้นปะเนี่ยออดิชั่นแค่นี้ผ่านเลยเหรอ?
สังเกตเจ้าของค่ายไหมเขาไม่พูดอะไรนะ

บ้าเธอไม่แน่นะเราสามคนอาจจะได้สี่คนด้วยออกเทปพร้อมกันเลย
สรุปผ่านไหมไปออดิชั่นเขาอะ